ทีนี้มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าสามศพที่จังหวัดนครพนมกันหน่อยนะคะ
ต้นเรื่องเนี่ยสามีคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปีมีภรรยาอายุยี่สิบสอง
แล้วกลัวว่าภรรยาอายุยี่สิบสามจะไปคืนดีกับแฟนเก่า
เพราะแฟนเก่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจับได้ว่าภรรยาของตัวเองไปติดต่อ
ทีนี้ปมของเรื่องนี้เกิดจากการหึงโหด
หลังจากนั้นผู้ชายอายุสี่สิบสองปีที่เป็นสามีคนปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ก็ไปก่อเหตุยิงสามศพก็คือภรรยาของตัวเองอายุยี่สิบสาม
พี่สาวของภรรยาอายุยี่สิบสี่เป็นสาวธอม
แล้วก็แม่ของภรรยาของตัวเองอายุสี่สิบห้าปีค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เหตุการณ์จริงมันเกิดตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม
คือสามกรกฎาคมนี่คือจุดเกิดเหตุตอนตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
แต่เวลาผ่านมาก็สักประมาณครึ่งเดือนแล้วนะ ครับ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะมีชาวบ้านชื่อว่าป้ามายอายุห้าสิบเก้าปี
แกบอกว่าแกไปเจอวิญญาณพี่สาวของ ภรรยาของมือปืน
เป็นสาวธอมอะนะ สาวธอมใช่แกไปเจอนะคะคือลักษณะมาโบกรถแกให้จอดจะขอไปด้วย
แกก็เลยตอบไปว่าไปไม่ได้รถนี้ยืมคนอื่นมา
แกบอกแกเจอจริงๆคุณผู้ชมอยาก อยากลองฟังกันไหมลองฟังหน่อยนะคะครับครับ ข้างอัน แม่กับอันผู้นั้นบ่เห็นเห็นแต่ผู้ทอมค่ะ ใส่เสื้อเก่งยีนใส่เสื้อสีสีฟ้าๆหน่อยหนึ่ง แม่บอกว่าพาหนูเมื่อบ้านแน่หนู ใส่เสื้อ อืมอืม
รถเขามาเมื่อบ่ได้เด้อคันอยากเมื่ออะไรจะไปแวะไปบอกให้ก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปละหัน
เราไปเห็นเพิ่นแล้วอะนะ อืมก็เลยคิดว่า ก็เพิ่นอะไรมันผมทอง เป็นเอ่อเป็นผมผมสีทอง อ๋อ เอ่อคนเป็นทอมนะเชื่อ จ้าผมนางทอง คนทอมค่ะ

เพิ่นนั่นแหละ โบกมือโบกมืออยู่พาหนูเมื่อแหน่หนูจากเมื่อบ้านเพิ่นว่าหั่นแต่ทั้งแม่เพิ่นกับอันผู้เอื้อยผู้ที่ว่าอันนั้นหันบ่ โอ้ใช่ไหม
แล้วจุดที่ไปเจอสาวธอมผู้ตายเนี่ย

ทั้งสามคนถูกฆ่าตายนะเป็นจุดนั้นพอดีค่ะ
นี่จุดนี้แหละคุณผู้ชมเราไปถามคุณพ่อของผู้ตายนะคะ
บอกว่าเราถามว่าพ่อเชื่อไหม
ว่าป้ามายเนี่ยแกไปเจอวิญญาณของลูกพ่อ
พ่อบอกว่าไม่เชื่อนะไม่เชื่อเพราะอะไรอะพ่อ
พ่อบอกว่าหลังจากที่เผาศพแล้วเนี่ย
นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญวิญญาณทั้งสามศพ

เพราะฉะนั้นวิญญาณวิญญาณไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ

ผมไม่เชื่อหรอกนะไม่คนเมา คนนะคนเมา
มาพูดกันเฉยเขาจะสร้างเรื่องขึ้นมา

เชื่อแต่ผมอยู่นี่ผมยังไม่เคยมาหาผมสักครั้งเลยอยู่บ้านนี่
เราทั้งที่เราเป็นพ่อเนาะ

แต่นี่แสดงว่าที่คนที่มาพูดเนี่ยแสดงว่ากุเรื่องขึ้น
สร้างเรื่องขึ้นมาเองอยากให้มันโด่งดัง
วันเสาร์ที่จะถึงนี่ไปจะไปทำอะไรที่บ้าน
ไป รดน้ำมนต์เอาพระไปสวดรดน้ำมนต์ อืม

เพื่อให้ชาวบ้านเขาจะได้อยู่สงบสุขไม่ต้องคิดอะไรมาก

จะได้ไม่ต้องคิดใช่ไหมครับ
คุณผู้ชมปฐมบทของการสังหารโหดทั้งสามศพที่เกิดขึ้นที่นครพนม

ตั้งแต่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
วันนั้นมือปืนเป็นสามีของผู้ตายด้วย
นายนพดลทะเลาะกับแฟนสาวให้นามสมมุติว่านางสาวเอนะคะอายุยี่สิบสามปี
ทะเลาะกันหลังพบว่านางสาวเอเนี่ยไปติดต่อกับอดีตสามี
ระแวงว่าทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปคืนดีกัน
นายนพดลมือปืนขับรถกระบะ ทะเบียนชนบุรีนะคะ
ออกจากบ้านมารับภรรยาสาวชื่อว่าคุณเอนี่แหละค่ะ
ทั้งคู่จอดรถทะเลาะกันข้างถนนนะคะ
จุดที่ทะเลาะกันก็คือหน้าตลาดถนนมหาสิทธิโชค
ระหว่างนั้นนางสาวเอเนี่ยเอาล่ะทะเลาะกันแรงมาก
นางสาวเอทำไงโทรตามหาแม่โทรตามหาพี่สาว
ซึ่งเป็นสาวธอมให้มาช่วยหน่อยพี่สาวกับแม่ก็มาค่ะ
ขี่รถตามมาเลยแบบนี้นะคะพอมาถึงพยายามที่จะช่วยนางสาวเอ
ให้ลงจากรถกระบะแต่ทั้งสี่คนเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นายนพดลตัดสินใจชักอาวุธปืนออกมายิงศีรษะพี่สาวของภรรยาก่อนเลย
ก็คือนางสาวบีเป็นสาวธอมเนี่ยนะคะหนึ่งนัด
ยิงแม่ที่ศีรษะอีกหนึ่งนัดแล้วก็ยิงภรรยาของตัวเองที่ศีรษะหนึ่งนัด
ข้างลำตัวหนึ่งนัดทั้งสามชีวิต เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุข้างรถกระบะคันนี้แบบนี้ค่ะ
จากนั้นนายนพดลมือปืนก็ขับรถกระบะหลบหนีไปบอกว่าจะไปรับลูกหลบหนีไปนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดถูกตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวมาได้ค่ะ